มีลูกจ้างของโรงไม้คนหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะ
ก็ทำงานไปกินเหล้าไปแกขี้เมา
นายจ้างก็เลยไปดุด่าต่อว่าไม่พอใจ
ใช้มีดเนี่ยแทงคอในจ้างจนเจ็บสาหัสนะครับ

ที่โรงไม้พาเลสตำบลหน้าพระธาตุ
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้นะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับสพพนัฐนิคมนะฮะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยญาติญาติกำลังช่วยเหลือนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
นายภูเบศสเวทสุพัสราอายุห้าสิบปีเจ้าของโรงไม้นะครับ
ถูกแทงด้วยมีดเข้าลำคอหลายแผลเลือดไหลท่วมตัวไปหมด
ที่โต๊ะหน้าโรงงานนะฮะมีกองเลือดอยู่เป็นจำนวนมาก
ส่วนคนก่อเหตุก็ซ้ายมือนะครับนายกิติพิษภัยจิตหรือว่าในใหม่
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกจ้างของโรงไม้ของคนเจ็บ
ตอนไปถึงกำลังจะหนีพอดีนะครับตำรวจนี่จับได้ทันควันเลยนี่
คนก่อเหตุนะครับในใหม่ คือในสภาพนี้ยังเมาอยู่เลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปกินเหล้ามานะจนช่วงค่ำเนี่ย
ก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่โรงไม้ มาถึงมาตะโกนเสียงดังอยู่ที่โรงไม้
บอกกูไม่เคยกลัวใคร นายจ้างก็คือนายภูเบศเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาดุด่าต่อว่าแล้วก็มีปากเสียงกันเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น
มีดที่ใช้ก่อเหตุคือตัวในใหม่เนี่ย
อ้างว่าฝ่ายของในจ้างเนี่ยมาบีบคอเขาก่อน
ที่วางอยู่แถวนั้นเนี่ยเอามาแทงใส่คอนายจ้าง

ระหว่างนั้นมีเพื่อนของนายจ้างเนี่ยมาห้าม
ก็เลยโดนกัดเข้าไปที่แขนอีกคนนึง
ไม่ตะโกนบอกว่าโอ้กูไม่โกงหรอก นะเขาบอกไอ้ไมมึงมีอะไรวะ
มึงอะไรมึงมีอะไรมึงเขาก็

ลากมานี่ ปรากฏพอผมอยู่นี่
โดนแทงแล้วยังกดคอผมอยู่เลย

ผมหายใจไม่ออกแล้วครับ

นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ

เกิดเหตุนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดครับ

ตอนที่เพื่อนของเจ้าของโรงไม้เนี่ย

เมื่อวานนี้สองทุ่มแปดนาที

ภูเบศคนเจ็บนะครับลงมาจากรถ
ฝั่งด้านข้างคนขับนะฮะ

เดินลงมาแล้วนะครับเจ้าของโรงไม้
แล้วก็เดินเข้าไปในโรงไม้นะครับ

ไปดื่มเหล้ามานี่ขี่จักรยานยนต์
กลับมาที่โรงไม้มีเพื่อนคนงานซ้อนท้ายมาด้วย

ในใหม่ก็เอะอะโวยวาย
ตะโกนไปหมดนะฮะ
เสียงดังลั่นโรงไม้

ซึ่งคาดว่าทางนายจ้างเนี่ย

ต่อว่าว่าตะโกนเสียงดังเมาเมา
สุดท้ายเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
แล้วก็นายจ้างก็เลยถูกในใหม่เนี่ย

บอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยค่ะ คาดว่านาย
ภูเบสเจ้าของโรงไม้น่าจะถูกในใหม่แทงไปแล้ว
ช่วงชุลมุนวุ่นวายตรงนี้เนี่ยมีเสียงเจ็บแผลด้วยเนี่ยนะฮะ คนที่มา นี่เดินออกมานี่คือเพื่อนของคนก่อเหตุ
ว่าเป็นแรงงานต่างด้าวฮะที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ย คงจะตกใจหรืออะไรยังไง ค่ะ
ก็เลยแบบเอาไปก่อนแล้วนี่ขี่จักรยานยนต์ออกจากโรงไม้ไปเลย

นาทีนะครับคนเจ็บที่ถูกแทงก็วิ่งออกมาจากโรงไม้นี่ฮะ
เลือดท่วมตัวมาเลยเสื้อสีขาวนี่เป็นสีแดงเลยนะครับถูกแทงเข้าคอ
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นโอ้โหดูสิ
เพราะว่าตัวในใหม่คนก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ด้านในไง อ่าส่วนนี้คือเพื่อนของคนเจ็บ อืม
เพื่อนเนี่ยที่พยายามเข้าไปช่วยโดนกัดโดนในใหม่กัดเข้าไปเหมือนกัน ก็วิ่งออกมาเหมือนกัน ค่ะ
นี่ฮะ ขึ้นรถ เพื่อจะไปตามนายภูเบศที่วิ่งออกไปก่อนเพื่อจะตามหาตัวเพื่อน
จะเอาตัวไปโรงพยาบาลจนสักสองทุ่มสี่สิบหกนะฮะ
ตำรวจสพพนัฐนิคมได้รับแจ้งเหตุมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ล็อกตัวในใหม่ได้พอดีเพราะยังเมาอยู่ที่โรงไม้นั่นแหละ
คือแต่ขนาดเมาเนี่ยหลังจากก่อเหตุเสร็จเลยเนี่ยไปอาบน้ำนะ
เข้าไปอาบน้ำในบ้านคนงานนะ ก็ยังมีสติอยู่นะถ้าไปอาบน้ำได้อะ
หรือจะไปล้างร่องรอยเลือดอะไรต่างต่างที่ไปแทงในจ้างเข้ามาก็ไม่รู้อืม
โอ้โหแต่ถูกแทงเข้าคอนะช่วงวิ่งไปก็ตกใจแทนนะ

เข้าใจว่าก็คงต้องหาทางที่จะหาให้ใครมาช่วย

นี่ก็คุมตัวในใหม่นะก็สารภาพนะครับตำรวจก็เลยให้ทำแผนทันทีเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ในที่เกิดเหตุ ก่อนจะคุมตัวขึ้นรถกระบะ
ไปดำเนินคดีต่อที่โรงพักษ์สพพนัฐนิคม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ น้องเลิฟระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับ นี่ คนเจ็บนะฮะเจ้าของโรงไม้
นายภูเบศ กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้วนะครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเฉียดตายทีเดียว
เพราะถ้าไม่มีเพื่อนนะที่ว่าขับรถมาด้วยกันเนี่ย
แล้วก็ไปช่วยถ้าไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสงสัยเขาตายไปแล้ว
นี่แทงเข้าตรงนี้เลยนะฮะเข้าคอเลยโอ้โหดูสิ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงลูกจ้างคือในใหม่
ขี่รถเข้ามาลองตะโกนโวยวายเสียงดังมาแต่ไกล
ในฐานะนายจ้าง ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไป
บอกอย่าส่งเสียงดังสิมันกวนคนอื่นเขามันไม่ดี
แล้วก็ถามถึงเรื่องเมื่อสองวันก่อน
บอกเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเมาแล้วโยนขวดไปใส่บ้านคนอื่นหรือเปล่า
มีชาวบ้านเขามาบอกในใหม่ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำแล้ว
อะโวยวายแล้วจากนั้นมันก็เกิดการชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
ตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ว่าในใหม่เนี่ย
ไปคว้ามีดมาจากไหนรู้สึกตัวอีกทีคือเลือดท่วมตัวแล้ว
แล้วเราก็ดึงแขนมานั่งมาคุยกับกูนี่ดิมันก็สะบัด
มันก็สะบัดพอสะบัดปุ๊บก็กอดรัดฟัดเบี่ยงกัน
เอามีดจากไหนมามันก็แทง
แทงแทงถ้าไม่ติดเพื่อนนะใส่

ตามแข็งแข็งอะ พฤติกรรมมันถ้ามันถ้ามันกินเหล้าแบบ แบบกลางเย็นกินเหล้าเยอะเนี่ยพรุ่งนี้เช้ามันจะเมาค้างๆ
ตามจะเหลือกอะ

เห็นมีดมีดมีดด้ามดำยาว
ผมก็เลยวิ่งมาดันดันมือใหม่ครับดันไปอย่างนี้
เขาอยู่ฝั่งนี้ครับเขาก็เลยกัดผม
กัดที่แขนผมก็บอกไม่ปล่อยเถอะพี่ขอไม่ปล่อยเถอะพี่ขอ

พอหลุดไปภูเบศก็วิ่งไป ไปลงร้านตรงนี้ครับ

เริ่มแบบอ่อนแรงแล้วใช่ไหมใช่ ครับเลือดเลือดเต็มตัวเลือดเต็มรถเลย
ผมก็เลือดก็เต็มตัวผมไปทั้งกระเป๋าทั้งแขนทั้งตัว
ผมขับรถไปก็สั่นผมเห็นเรื่องนี้ผมผมเป็นลมแล้ว

นี่คืองับเต็มจมเขี้ยวเหมือนกันนะคะเนี่ย
คือทาง น้องเลิฟระวีการบอกว่าเฮียภูเบศเนี่ยแกบอกแก
รับในใหม่คนก่อเหตุมาทำงานได้เจ็ดเดือน

ทำไปเมาไปทำไปกินเหล้าไป
ค่ะอ่าพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง
แต่มันก็แหมคนงานมันก็หายาก แต่จากนี้ไปก็คงต้องตรวจสอบให้มากขึ้นแล้ว ค่ะ
ไม่รับคนแบบนี้เข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะซ้ำรอย
ชาวบ้านแถวนี้บอกตกใจนะฮะตอนที่เห็น นายภูเบศเนี่ยวิ่งมาในสภาพเลือดท่วมตัวมาขอความช่วยเหลือ
พอมารู้ว่าเป็นฝีมือในใหม่นี่ยิ่งกลัวกันใหญ่เลยเพราะว่าในใหม่เนี่ยเวลาเมาทีไรเสียงดังทุกที
หลังจากถูกจับนะครับในใหม่คนก่อเหตุ โทรไปหาญาตินะครับ บอก ให้มาช่วยเก็บข้าวของที่โรงไม้หน่อย
ญาติบอกตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมารู้อีกทีบอกโอ้โหเสียใจมาก
เพราะว่าตัวในใหม่เองเนี่ยเคยถูกจำคุกคดีเมาแล้วไปแทงคนอื่นแบบนี้มาแล้ว
นี่นายจ้างเขาก็อุตส่าห์รับเข้าทำงาน ค่ะ สุดท้ายเนี่ยโหท่านผู้ชม แทงคอนายจ้างเลย
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ